ดูเหตุการณ์นี้ต่อที่ภูเก็ตนะฮะภูเก็ตนี่มีชายชาวรัสเซีย
นะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะก็เช่ารถขับแต่ไม่ชินเส้นทาง
นะครับท่านผู้ชมไปดูนะฮะเขาขับรถมาทางตรงเนี่ยไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยคือ วงเวียนนะฮะ
อนุโสรีเท้าเทพกษัตรี ผ่ากลางมาเลยฮะ โอ้โหพุ่งไปเต็มเต็ม
แล้วมาจอดตรงนี้นะครับโอ้โหนี่ครับทะลุวงเวียนจากอีกฝั่งข้ามมาอีกฝั่งอะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบนถนนนะฮะเส้นทางตรงตรงนี้
เนี่ยฮะ เที่ยงคืนยี่สิบนาทีครับทุกผู้ชมครับของคืนที่ผ่านมานะครับ
ชื่อว่านายอันเบิร์ตเป็นชาวรัสเซียอายุสามสิบแปดปีนะฮะรถเก๋งสีดำคันนี้นะครับ
พุ่งชนผ่ากลางวงเวียนอนุสวรีเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทร
ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต นี่ฮะ ค่ะ
คือตัวเขาเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็มายืนรอเจ้าหน้าที่อยู่นอกรถนะฮะ
มากับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
แต่สภาพรถนี่พังเสียหายเละหมดเลยนะฮะ กันชนพวกนี้หลุดหมดนะครับ
ตำรวจสพทหลางก็นำตัวไปสอบสวนนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยไม่มีเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
เพราะว่าจากสภาพร่างกายอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ
แต่ว่านายอเบิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถมาจากตะบนเชิงทะเลอำเภอทะหลาง
มุ่งหน้าเข้าเมืองภูเก็ตเมื่อคืนนี้สักเที่ยงคืนกว่ากว่ามาถึงตรงเนี้ยฮะ
เป็นจุดอนุโสวรีสถานที่เกิดเหตุเขาไม่รู้ว่ามันเป็นวงเวียน
ตอนที่มาทางตรงเนี่ยเขาก็พุ่งมาเลยไม่รู้ว่าเป็นวงเวียน
พอมาถึงเอ้าวงเวียนอนุสวรีตอนนั้นเบรกไม่ทันแล้ว
ตัวชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายไปนะครับ ก็คือพื้นที่ของอนุสาวรีย์ ค่ะ
ท้าวเทกษตรีท้าวศรีสุนทรนะครับมีรูปปั้นช้างที่แตกหัก
มีพื้นที่แตกหักเสียหายนะฮะหินอ่อนพวกราวกั้นต่างนะครับ
โชคดีมากนะครับที่รถเนี่ยตอนพุ่งเนี่ยพุ่งผ่ากลางแล้วผ่านลาน
ลานหินอ่อนนะฮะตรงนี้ฮะที่เจ้าหน้าที่มาทำความสะอาด
โชคดีมากนะฮะที่แบบไม่พุ่งไปถึงฐานขององค์เท้า
เทพกษตรีท้าวศรีสุนทรค่ะนะฮะเพราะว่าคนที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นข่าวนี้ก็บอกโอ้โหที่แรกก็แบบเป็นห่วงนะฮะ
ก็เสียหายตรงพื้นด้านหน้าครับค่ะ